พาไปดูความคืบหน้ากรณีที่ตำรวจสภ.สัพยาครับรับแจ้งมีคนถูกยิงตายหนึ่ง
แล้วบาดเจ็บอีกหนึ่งคนตายเนี่ยกระสุนเข้าที่บริเวณจมูกเลยนะฮะ
แล้วก็นอนตายอยู่ตรงนี้ในขณะที่คนเจ็บเนี่ย
พยายามที่จะเอามือมาบังแล้วนะเอามือขึ้นมาเพื่อยกบอกว่า
เฮ้ยอย่ายิงแล้วถูกยิงกระสุนทะลุมือแล้วมาเข้าหน้าผู้ตายเนี่ยฮะ
คนเจ็บตอนนี้อาการก็อยู่ในความดูแลของคุณหมอนะครับ
นายชัยนาฏอายุสามสิบห้าโดนลูกปืนยิงฮะ
นอนตายอย่างน่าอาณาจอยู่บริเวณจุดนี้ครับ
จุดนี้คือหน้าซุ้มไก่ชนในพื้นที่สัพยาชัยนาท
ถูกยิงด้วยปืนจุดสามแปดหนึ่งนัดนะฮะ
นอกจากนี้คนเจ็บเนี่ยนำตัวส่งโรงพยาบาล
ทราบชื่อคนก่อเหตุคือนายเอกพลครับอายุสามสิบห้า
อายุเท่ากันกับคนตายนะฮะ พอยิงเสร็จปั๊บเนี่ย
เขาหนีไปพร้อมกับเมียเขาเลยเมีย เขาคือนางสาวเมษา อืม
อายุ ยี่สิบแปด ปี วันนี้คุณชิวภูริพัฒน์
นักข่าวไทยรัฐทีวีครับลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
บริเวณจุดที่มีคนถูกยิงมีคราบเลือด
ตอนนี้ก็มีการเคลียร์ทำความสะอาดไปแล้วนะฮะ
เก็บโต๊ะเก็บเก้าอี้ล้างคราบเลือดเอาทรายมากลบ

แต่ก็ยังเห็นอยู่นะไอ้ขอบดำตรงจุดนั้นเนี่ยนะฮะ
ขอบด้านนอกเนี่ยตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
มาตรวจสอบจุดเกิดเหตุแล้วไปเจอกับพยานคนสำคัญครับ
ในเหตุการณ์นี้คือนายมานพเป็นคนดูแลซุ้มไก่
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเขาเองกับผู้ตายแล้วก็คนเจ็บ
คือสามคนเนี่ยนะเป็นเพื่อนกันแล้วก็นั่งกินเหล้าด้วยกันเป็นประจำ
ส่วนคนยิงกับเมียเนี่ยก็รู้จักแต่ไม่ได้สนิท
เขาจะสนิทกับฝั่งคนตายและคนเจ็บมากกว่า
เมื่อวานนี้ครับปรากฏว่าช่วงเย็นๆสักหกโมงได้
คนมาตั้งวงดื่มเหล้าเวลาปาไปเกือบสี่ทุ่มครับ
นายชัยนาฏก็คือผู้ตายและนายเอกพลคือมือยิง
เขาทะเลาะกันปมหึงหวงครับ
นายชัยนาฏผู้ตายเนี่ย ทางคนก่อเหตุเขากลัวว่า
จะมาตีท้ายครัวคือมายุ่งกับเมียเขา
จังหวะนั้นชัยนาฏโมโหก็เลยลุกขึ้น
แล้วจะเอาขวดเนี่ยฟาดไปที่ตัวมือยิง
แต่จังหวะที่ฟาดไปเนี่ยไม่โดน
พอไม่โดนปั๊บเนี่ยเอกพลก็เลยควักปืนออกมา
ส่วนคนเจ็บเอามือขึ้นมาห้ามครับ
มือที่ห้ามนั้นใครจะไปคิดว่ากลายเป็นเป้า
ให้เอกพลยิงฮะกระสุนทะลุมือไป
มือด้านขวาแล้วก็ไปเข้าที่บริเวณจมูกของผู้ตาย
ล้มลงนอนตายแน่นิ่งตรงนั้นเลยฮะ
เสร็จแล้วปรากฏว่ามือยิงคือเอกพล
เขามายืนดูศพแล้วพูดจาท้าทายอีกเหมือนเย้ย
แล้วก็พากันขี่มอเตอร์ไซค์ไปกับเมียครับหนีออกไปเลย
ก็คาดว่าปมเหตุน่าจะมาจากความหึงหวงแหละ
แล้วก็มีการตั้งวงกินเหล้ากันด้วยไง อืม
นี่คือโฉมหน้าของเอกพลคนก่อเหตุนะครับ
นี่นะฮะแล้วเดี๋ยวลองดูโฉมหน้าของผู้ตายหน่อยก็ได้นะฮะ
ผู้ตายก็คือ วงกลมสีแดง วงที่สามจากด้านซ้ายครับนายชัยนาท
ส่วนสุริยานั่นคือคนเจ็บที่โดนยิงทะลุมือขวาที่เอามือเข้าไปห้าม
ลองฟังเสียงพยานคนสำคัญหน่อยนะฮะ
คนตายเคยบอกกับผมเมื่อสองสามวันว่าคนชื่อเอกคนยิงอะ
ถึงเมียทำไมเอาเมียมากินเหล้าด้วยเคยพูดก่อนที่จะมีเรื่องกันเนี่ยครับ
คนที่ตายฟ้าขวดไล่ตีก่อนครับ แต่ไม่โดน
คนที่ตายเขาขนให้ทีก่อน ครับแต่ไม่โดน

พยายาม

ครับ ลูกเราเคยบอกไหมว่ามีปัญหากับคนนี้คนนี้เคย
ไม่ไม่ไม่เคยที่จะคุยกันเขาเวลาเขาไปเขาก็ไปของเขา

ลูกไม่เคยเล่าหรือว่าระบายอะไรให้ฟัง

ถ้ามอบตัวก็พูดตรงคงไม่ไปประกันตัวเพราะไม่มีเงิน
ก็ต้องติดคุกนะแม่พูดแบบ นี้นะฮะ อ้าว อืม ค่ะ
เอกพลถ้าฟังแม่แล้วก็ตัดสินใจ
มอบตัวเถอะครับเพราะว่ายังไงหนีไม่พ้นอยู่ดี
ในขณะที่ทางครอบครัวของผู้ตายครับ
ญาตินำร่างนายชัยนาฏไปตั้งสวดศพที่วัดในพื้นที่นะฮะ
ก็จะมีทั้งญาติแล้วก็เพื่อนช่วยกันจัดเตรียมสถานที่
เพื่อจะรดน้ำศพแล้วก็เข้าสู่พิธีการทางศาสนา
ในขณะที่ครอบครัวของเขาเนี่ยทีมข่าวได้ข้อมูลจากญาติบอกว่า
นายชัยนาฏโอ้โหคุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับคุณขวัญฮะ
นายชัยนาฏเป็นคนที่ไม่มีพ่อด้วยนะคือไร้พ่อ
ขาดแม่เพราะว่าแม่ตายตั้งแต่ตัวเองยังเล็ก
อยู่กับญาติพี่น้องแล้วพอโตเนี่ยไปอยู่กับเพื่อนครับ ค่ะ
ญาติยอมรับว่าชัยนาฏเป็นคนเกเรแล้วไปพัวพันกับยาเสพติด
ก็พูดตรงข้อมูลตามหน้าจอเพิ่งออกจากคุกคดียาเสพติดฮะ
ออกมาได้ไม่ถึงปีมีเมียหลายคนมีลูกสามคน
ตอนนี้ไม่รู้ว่าลูกสองคนเนี่ยนะฮะไม่รู้ว่าอยู่ไหน
ตอนนี้ก็เห็นช่วยกันเลี้ยงหลานเพียงแค่คนเดียวเอง
ชัยนาฏก็ไม่ได้เลี้ยงดูลูกด้วยนะครับ มีลูกสามคนอยู่ในความดูแลหนึ่ง ค่ะ
อีกสองคนไม่รู้อยู่ไหนแล้วลูกที่อยู่กับชัยนาทเองก็ปล่อยปละละเลยด้วย
อันนี้ญาติเขาเล่าให้ฟังนะฮะ ชัยนาทเองเนี่ยนะครับที่ผ่านมาไม่มีใครรู้เลยว่า
เขาไปมีเรื่องกับใครบ้าง ในขณะที่คนก่อเหตุ
ญาติและครอบครัวของผู้ตายบอกว่าขอให้จับตัวมาดำเนินคดีให้ได้
แล้วเอาจริงๆนะอยากรู้ว่าปมเหตุมันมาจากแค้นเพราะชู้สาวจริงหรือเปล่า
มันเกินไป มันรุนแรงเกินไปถึงกับชีวิตเลย แล้วก็ได้ข่าวว่าเพื่อนๆก็พูดว่าเป็นเพื่อนกันด้วย เป็นเพื่อนกันด้วย ก็ไม่ควรไงถ้าชกต่อยอะไรกันเนี่ยเราจะไม่น่าเลยอันนี้มันเกินไป
ศพของนายชัยนาธจะตั้งสวดศพทั้งหมดสามวันนะฮะ
ก่อนทำพิธีเผาวันอังคารที่จะถึงนี้

ก็เห็นว่าจะให้ลูกชายที่อายุ สิบห้า ปีเป็นคนรับไป
เพราะว่าญาติคนอื่นก็คงจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวตรงนั้นด้วย
ขณะที่ข้อมูลจากการสืบสวนสอบสวนพบว่า
หลังจากก่อเหตุแล้วมือยิงฮะ

นายเอกพลขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปพร้อมกับเมียไปเปลี่ยนเป็นกระบะขาวที่บ้าน
แล้วก็ขี่ออกไปนอกพื้นที่

ทางด้านตำรวจโรงพักสัพยาในพื้นที่ชัยนาทครับ
ตอนนี้ออกหมายจับเอกพลแล้วนะฮะ

และการพกพาอ้าวอีกไม่นานน่า
จะได้ตัวเอกพลมอบตัวเถอะยังไงก็หนีไม่พ้น